คุณผู้ชมฮะมีความคืบหน้านะครับกรณีทหารหนุ่มลูกชายสสนนทบุรี
ถูกแฟนเก่าของแฟนสาวเข้าทำร้ายร่างกายจนเป็นคลิป
แล้วเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
คลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้
เขาโดนทำร้ายมีคลิปไหมฮะโดนทำร้ายร่างกาย
นี่คุณ เนี่ยฮะคลิปมันอาจจะดูไกลๆหน่อยนะฮะนี่เขาเนี่ยเดินมาเปิดรถของตัวเขาเอง
ปรากฏว่ามีผู้ก่อเหตุคนแรกเป็นผู้ชายเดินมากันประตูเอาไว้
ไม่ให้เขาขึ้นรถหลังจากนั้นก็มีการชกต่อยทำร้ายร่างกายเขาไปรอบหนึ่งแล้ว
ทีนี้ครับผู้เสียหายคือสิบโทชัยวัฒน์เจริญนนทศิษย์เนี่ย
ก็พยายามที่จะขึ้นรถขับหนีปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มาพร้อมพวกขับตามฮะ
แล้วก็เหมือนตามไปทำร้ายร่างกายกันต่อนะครับ
ทีนี้ฮะสิบโทชัยวัฒน์เจริญนนทศิษย์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้แล้ว
ก็เลยเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โดยไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเขาถูกชายชะกันรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
นี่บาดเจ็บตรงไหนบ้างใต้ตาขวาโพรงจมูกใบหูข้างซ้าย
ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ของเย็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
คือเขาไปทานข้าวกับแฟนสาวแล้วก็เพื่อนของแฟนสาว
รวมทั้งสิ้นเก้าคนผู้หญิงหมดเลยนะมีเขาคนเดียวเป็นผู้ชาย
แล้วทีนี้ไปกินข้าวกินปลากันเสร็จแล้ว
ก็กำลังจะไปขึ้นรถเอารถไปรับแฟนสาวนะครับ
ปรากฏว่าเขาก็ถูกคนร้ายปรีเข้ามาทำร้ายร่างกายแบบนี้นะฮะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องมา สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย
เขานะก็ติดต่อไปทางตำรวจ
ตำรวจก็ติดต่อมาหาเพื่อให้เข้าไปเจรจากัน
แต่ขณะนี้ปรากฏว่าเรื่องมันยังเงียบเลยคุณ
จากที่ตำรวจเหมือนจะนัดเหมือนนัดก็หายไป
ปรากฏว่าตอนนี้เรื่องเงียบเขาก็เลยมาร้องสื่อแทนนะฮะ เขาเนี่ยที่สภเนี่ยเขาก็บอกว่าเอองั้นเป็นวันอาทิตย์ได้ไหมผมเข้าเวรพอดีแล้วก็จะนัดผู้เสียหายไหม เขาผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยทำไมต้องพูดแบบว่า ต้องนัดนัดผู้เสียหายไหมอะไรเงี้ยผมก็แบบ ทำไมไม่มีความเป็นธรรมให้ผมเลยแบบว่าผมก็กลัวว่าผู้เสียหายนะถ้ามาเจอกันในวันนั้นนะเขาอาจจะทำอะไรผมหรือเปล่าหรือแบบว่าเขาอาจจะมาดักรอก่อนที่ผมจะเข้าไปถึงสภ.
ผู้ชายคนนี้นะคุณนอกจากเป็นทหารแล้วนะ
สิบโทชัยวัฒน์เนี่ยนะยังเป็นลูกชายของสสนนทบุรีด้วยนะ
ลูกชายของนายวัญชัยเจริญนนทศิษย์สสนนเขตห้าพักเพื่อไทยนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
เขาก็ต้องทำตามขั้นตอนแหละแจ้งความ
ไม่ได้พึ่งพ่ออะไรเลยนะฮะไม่ได้อวดเบ่งอะไรเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับผู้เป็นพ่อเขานะครับ
ก็คือนายวัญชัยเจริญนนทศิษย์สสนนท์พักเพื่อไทยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าในฐานะของคนเป็นพ่อนะ
อันนี้เขาเอาแค่คนเป็นพ่อนะไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่เลยนะ
รู้สึกว่าผู้ก่อเหตุทำรุนแรงเกินไป
แล้วก็ยืนยันจะไม่ยอมความจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดทางภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
เจ้าของพื้นที่ที่สิบโทชัยวัฒน์ถูกทำร้ายร่างกายเปิดเผยนะฮะว่า
ตำรวจได้นัดสิบโทชัยวัฒน์เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ
แล้วก็ให้สิบโทชัยวัฒน์นำใบตรวจร่างกายจากแพทย์มามอบให้ด้วย
ซึ่งหลังจากสอบปากคำเสร็จทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะได้ทำการออกหมายเรียกผู้กระทำผิดนะครับ
เป็นชายชะกันสองคนที่รุมทำร้ายเขา
ถ้าหากไม่มาตามหมายเรียกตามกฎหมายเพราะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
โดยฝ่ายหญิงหรือว่าแฟนสาวของสิบโทชัยวัฒน์ก็ยืนยันว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเก่าของเธอเอง
คงยังเจ็บแค้นอยู่นะฮะยังหึงยังตามมาหึงหวงอยู่
ก็เลยมาทำร้ายร่างกายแฟนใหม่คนนี้นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวคนร้ายทั้งสองออกหมายเรียกก่อน

เพราะว่ามีคลิปวงจรปิดก็เป็นหลักฐานชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ